วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้
บ่ายสองโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง